ในบรรยากาศของวันฮาโลวีน

มันหลอกทุกวันไม่ว่าจะเทศกาลไหนก็ตาม
ใช่ค่ะไม่หยุดเลยสักเทศกาลนึงนะคะ
ภาครัฐจะต้องลงทุนกับการแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังหรือเปล่า
ดังนั้นเราไปขีดเส้นใต้เน้นย้ำเรื่องนี้กันกับอาจารย์สุภาพ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
มีข่าวที่ถือว่าเป็นข่าวดี
เพราะว่ามีการจับกลุ่มคนสำคัญ

ทีนี้มาถึงวันนี้เช้าวันจันทร์ อยากจะขยายผลว่าข่าวนี้จะต้องเดินหน้าต่อ
เพราะว่ามันยังมีการหลอกกันทุกวันเนี่ยรวบแก๊งคอนเซนเตอร์ลวงหมอโอนร้อยล้าน
อันนี้ที่เป็นข่าวมาว่ามีหมอคนหนึ่งถูกหลอกโอนให้เขาหมดเลยร้อยล้าน
มีหัวข่าวว่าดาวรุ่งแก๊งคอนเซนเตอร์โดนรวบ ตำรวจล่ามานานเป็นตัวแสบรับบทเป็นผู้กำกับ
หนังสือพิมพ์เขาใช้คำว่าดาวรุ่ง เพราะว่าไอ้คนนี้มันเก่งมาก
มันใช้ซุ่มใช้เสียงทำให้คนเชื่อในการรับบทเป็นผู้กำกับ
หัวข่าวที่เป็นสรุปข่าวให้เห็นภาพก็คือว่าจนมุมแล้วคอนเซนเตอร์
แอบอ้างเป็นผู้กำกับลวงตุ๋นเงินหมอที่ชุมพรศูนย์หนึ่งร้อยล้าน
หนีตำรวจไทยตำรวจเขมร ทลายตึกประตูดำปอยเปตหอบเงินกลับไทย
ข่าวนี้เนี่ยตำรวจที่ปฏิบัติการจับกลุ่ม นำโดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ตำแหน่งหลักของท่านคือผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ของกองบัญชาการตำรวจนครบานแต่ว่ามีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งคือ
เป็นหัวหน้าชุดศูนย์ปราบปรามอัธยกรรมทางเทคโนโลยี
ชุดปราบปรามชุดนี้เขา เรียกชื่อย่อเป็นภาษาอังกฤษ
เพราะว่าเรียกชื่อย่อฝรั่งเนี่ยจำง่าย
ฉันจะไปเรียกชื่อย่อภาษาไทย ย่อแล้วยาวมาก
คือสปอสตร.
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นหน่วยไหนยังไง
เดี๋ยวนี้เขาตั้งชื่อหน่วยราชการกันเนี่ยตั้งยาว
แม้คำย่อก็ย่อแล้วยังยาว ทีนี้กลับมา
มีชื่อเล่นว่าเบียร์เบียร์ปานสมุทร
จับกลุ่มได้ที่เมืองไทยนี่แหละเพราะเขากลับมาจากเขมร
มาใช้เงินที่เมืองไทย แหกด่านมาว่าอย่างนั้นเถอะ
ใครที่เคยติดตามกลวิธีขั้นตอนการวางแผนหลอกลวง
จะรู้ว่าไอ้คนนี้มันตัวปิดเกม

คือคนที่แสดงตัวว่าเป็นผู้กำกับจังหวัดเชียงราย
เริ่มแรกก็จะมีเจ้าหน้าที่โอนไปให้คนที่สอง
คนที่สองโอนให้คนที่สาม
ถ้าเหยื่อยังลังเลไม่เชื่อโอนไปให้ผู้กำกับพูด
ไอ้คนนี้แหละแสดงเป็นผู้กำกับ
ซุ่มใช้เสียงเป็นผู้กำกับ
เพราะว่ามีน้ำเสียงลีลาการพูดจาให้ให้น่าเชื่อถือ
เหยื่อก็เชื่อว่าเป็นผู้กำกับจริง
ก็เลยเชื่อตามสตอรี่ที่แก๊งเหล่านี้สร้างขึ้น
แล้วก็ต้องโอนเงินหมดเงินหมดทองอย่างที่ว่า
ทีนี้เมื่อจับได้แล้วทำยังไงต่อ

เหยื่อที่ถูกหลอกก็ดีใจ
รีบมาพบเจ้าหน้าที่หวังว่าตำรวจจะมีวิธีการรีดเอาความจริง
แล้วนำไปสู่ตามเงินมาคืนได้บ้าง

เพราะว่าเงินที่นายเบียร์ได้มาเนี่ยมันไม่มากหรอก
มันเป็นเงินเดือนและเป็นเงินเปอร์เซ็นต์ที่ได้ส่วนแบ่ง

โน่นอยู่ในมือของนายทุนชาวจีนชาวไต้หวัน
ฉะนั้นล่าสุดก็เลยมีข่าวว่า
จับเพิ่มอาหยางบงการคอนเซนเตอร์

คือสรุปแล้วเหยื่อที่ถูกหลอก
ผิดหวังอยู่ดีเรื่องจะได้เงินคืนแต่เอาเถอะก็ถือว่าเป็นผลงานของ
เมื่อวานก็เห็นรัฐมนตรีดีอีชัยวุฒนาคมานุสรณ์ ก็โผล่หน้ามาชื่นชมแสดงความยินดี
แต่ผมอยากจะบอกรัฐมนตรีชัยวุฒินะ ว่า
ในมุมมองของการป้องกันการถูกหลอกเนี่ย ยังทำกันไม่จริงจังพอ
เพราะการให้ข้อมูลถึงประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่ทำกันอย่างจริงจังคนถูกหลอกก็ยังถูกหลอกอยู่
และที่สำคัญคือคนที่ถูกหลอกนี่ไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปที่
ที่ไม่ได้บริโภคข้อมูลข่าวสารนะคนถูกหลอกเป็นหมอ
ครับคนถูกหลอกเป็นข้าราชการเกษียณครับ
คนถูกหลอกเป็นคนทำธุรกิจครับ คนเหล่านี้เนี่ยมันถูกหลอกด้วยมุก
เดิมที่เป็นข่าวมาตลอดได้ยังไงก็แปลว่าเขาไม่ได้ฟังคำเตือน
เขาไม่ได้อ่านข่าว เขาไม่ได้ฟังคำเตือนจากทางการที่เกี่ยวข้อง
อันนี้ไงแปลว่าการทำประชาสัมพันธ์ให้คนรับรู้
ทำกันไม่เพียงพอ ผมถึงย้ำแล้วย้ำอีกว่า
การป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเสียหายไปมากกว่านี้ หน่วยของรัฐต้องลงทุนใช้งบประมาณ
ทำประชาสัมพันธ์ทำสปอร์ตสั้นออกทีวีทุกช่อง
ออกวิทยุทุกสถานี มีเนื้อหาเตือนให้คนรู้กันในวงกว้างกว่าที่เป็นอยู่
ให้รู้ว่าไอ้มุกหลอกลวงแก๊งนี้มันมีอะไรบ้าง
แล้วต้องออกสื่อให้ทีชนิดที่ว่าเปิดทีวีช่องไหนก็เจอ
เปิดวิทยุขึ้นไหนก็เจอ อยู่หลังเขาหน้าเขาที่ไหนก็ต้องรู้
ถ้ารู้อย่างนี้เนี่ย พอปลายสายเอ่ยปากมา
อ้าปากมาก็รู้แล้วว่าเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ไม่ต้องถูกหลอก ก็ไม่ต้องถูกหลอก ฉะนั้น เดี๋ยวนี้เนี่ย ทางฝ่ายราชการจะบอกว่าเตือนแล้ว ไม่พอครับ คนเตือนน่ะมีความรู้สึกว่าพอ แต่ฝ่ายที่รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่พอแล้วพอถูกหลอกทีหนึ่งเขาก็เจ็บ
กินไม่ได้นอนไม่หลับลองดูสิครับเก็บเงินมาทั้งชีวิต
อยู่อยู่หายไปเฉยแล้วจะทำใจได้ยังไง
นึกขึ้นมาทีไรก็เครียดนึกขึ้นมาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
เสียดาย ฝ่ายตำรวจเนี่ย ผมได้คุยกับพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์แล้วผมก็เบาใจขึ้น
เพราะว่าท่านสนใจจริงจังกับการปราบปรามมาก ท่านตามข่าวท่านตามงานท่านสั่งการเอง
เอาเป็นว่าลูกน้องนั่งกันไม่ติด คือถ้าตั้งถางหลอกกันอยู่ที่เมืองไทย
ตอนนี้ตามตะครุบได้หลายกลุ่มแล้ว ยึดเครื่องไม้เครื่องมือมาได้มากมาย
แต่ว่าที่เป็นฐานใหญ่อยู่ที่เขมรเนี่ย ก็ทำเท่าที่จะทำได้
เพราะต้องพึ่งความร่วมมือจากทางการของเขมร ซึ่งในภาพรวมก็ได้รับความร่วมมือในระดับหนึ่ง
ความร่วมมือจากกศธชกับค่ายมือถือ ก็มีประโยชน์ เพราะช่วยกันตัดแดนกัดแขนตัดขา
ให้แก๊งเหล่านี้ทำงานยากขึ้น โดยภาพรวมเนี่ย ผมเห็นว่าการปราบปรามทำกันอย่างจริงจัง
และได้ผล เป็นรูปธรรมมากขึ้นเป็นลำดับ แต่การป้องกันยังทำกันไม่พอครับ
ถ้าทำกันเพียงพอคนก็จะรู้กันมากกว่านี้ถ้าทำกันเพียงพอคนระดับหมอระดับครูบาอาจารย์
ระดับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คงไม่โดนหลอก ทุกวันนี้ยังโดนกันอยู่ครับ
เพียงแต่ว่า คนที่โดนเนี่ย ไม่เป็นข่าว เพราะเขาไม่แจ้งความ
ที่เขาไม่แจ้งความเพราะเขาคิดว่าหนึ่งไปแจ้งแล้วเสียเวลาเปล่า
คนที่เคยไปแจ้งเนี่ย ไม่เคยมีใคร ได้เงินคืน
ฉะนั้นเสียเวลาและข้อที่สองคืออายคนเขา อายเพื่อนอายคน
ว่าปล่อยให้เป็นระดับนี้แล้วถูกหลอกได้ยังไง
ที่ว่าจะมีทั้งตำรวจท้องที่อยู่ตรงนั้นตำรวจปราบปรามเทคโนโลยีก็อยู่
ธนาคารที่เป็นเจ้าของเงินฝากก็ตกลงกันว่าจะทำงานร่วมกัน
เพื่อให้เหยื่อที่ถูกหลอก พอที่เขารู้ตัวแล้วเนี่ย
เขาแจ้งเหตุได้ทันควันทันทีจุดเดียวจบ
ไม่ต้องไปที่โน่นที่นี่ไม่รู้ตั้งกี่วันกว่าจะได้เรื่อง
อันนี้เป็นรูปเป็นร่างหรือยังครับ
เห็นธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกว่า
นี่ก็ยังไม่รู้ว่าไปถึงไหน
คือถ้าถนัดแต่จะออกข่าวว่าจะทำออกข่าวว่าจะทำแบบขอไปถีบ
แต่ไม่ทำจริงอย่าออกข่าว
ออกข่าวเอาหน้าว่าหน่วยงานนั้นจะทำอย่างนี้

สื่อก็ไม่รู้ตกเป็นเครื่องมือช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ดูเหมือนว่ามีผลงานแต่ทำกันไม่จริง
ทำไม่จริงไม่ทำเสียเวลาน่าเบื่อหน่าย
ฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็อยากจะเตือนไปถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่ง
ต้องทำกันจริงจังกว่านี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ